เบรกนี้ค่ะไปแวะดูวงการเพลงสักหน่อยนะคะ

ใครมีแฟนออกจากแก๊งเราไป ไม่ไป
โดยสามสาวจีด้าริซ่าค่ะนุ่น
มั่นใจว่าเพลงนี้โดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะ

ขอต่อด้วยความน่ารักสดใสของสาวน้อย
นีน่าเจลาโต้คนนี้นะคะนีน่าเจลาโต้
ที่มาพร้อมซิงเกิ้ลใหม่ที่แยกมาทำเดี่ยวนะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าเป็นรายการ
ซึ่งได้แรปเปอร์หนุ่มอย่างซีดีกันทีค่ะมาร่วม featuring ด้วย
พร้อมพ่วงฝากละครเรื่องใหม่ที่ประกบคู่กับพระเอกสายวายมีนพีรวิทย์อีกด้วยนะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วยสาวเปรี้ยวกันบ้างดีกว่านะคะปรา
ปรางทิพย์ค่ะเจ้าของทรงผมปลอยเปียกนะคะกับการแต่งหน้าจัดจ้าน
แต่เสียงดีระดับตัวแม่เลยนะคะ
ล่าสุดค่ะมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่าจิ้มลืมนะคะ
เนื้อหาเนี่ย ทะลึ่ง นิดๆ สะกิดใจ หน่อยๆค่ะ หาก จะคิดมาหนึ่ง ชีวิตของฉันมันง่าย หัวใจของฉันมันบอบบางๆความรักไม่ใช่เกิดขึ้นบนเตียง ระหว่างที่เรานั้นเถียงกัน
โอ้ยนะคะแซ่บซีจริงเลยนะจ๊ะ